ข่าวนี้หลายคนเห็นแล้วก็สงสาร
ถือว่าเป็นอุทาหรณ์สำหรับพ่อแม่ที่บางทีมีลูกเล็กนะ
คือเหตุการณ์นี้น้องกองบินค่ะเด็กชายวัยสองขวบ
อยู่ที่ศูนย์อบรมเด็กแล้วก็ขึ้นรถตู้
เพื่อที่จะไปที่ศูนย์อบรมเด็กปรากฏว่าคุณครูอะ
ลืมน้องเอาไว้ในรถตู้แล้วคิดดูสิ

อาการน้องตอนนี้เนี่ยนะคะสาหัสมากเลยคือตับไตไม่ทำงาน
แต่แม่บอกกับหมอบอกว่าอย่าเพิ่งถอดเครื่องช่วยหายใจนะ
นี่ถือว่าเป็นอุทาหรณ์สำหรับคุณครูที่ต้องดูแลเด็ก
หลังจากรับมาจากพ่อแม่แล้วต้องดูแลเขาให้ดีที่สุดนะคะ
แล้วก็คุณครูที่ขับรถตู้ด้วยคนที่รับเด็กขึ้นรถตู้
คนที่ตรวจตราจำนวนเด็กตอนที่เด็กลงจากรถตู้เพื่อเข้าโรงเรียน
ค่ะอันนี้สำคัญมากนะเอาจริง
คือเด็กขึ้นรถตู้คันนี้แค่สิบเจ็ดคนเท่านั้นเอง
แต่ว่าคุณครูก็เข้าใจว่าเด็กลงมาหมดแล้วไง
ปิดประตูแล้วคิดดูสิสภาพอากาศที่มันร้อนจัด

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
ที่ศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์วัดศรีมาราม
ที่ตำบลกระทูลอำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราช
น้องเนี่ยคือน้องกองบินเด็กชายธนกฤษยอดมณีอายุสองขวบ
ผู้สื่อข่าวเนี่ยนะคะก็เดินทางไปตรวจสอบ
เพราะว่าตอนนี้น้องอยู่ในความดูแลของคุณหมอ
ที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะคะ
ปรากฏว่าน้องไม่รู้สึกตัวค่ะ
แล้วคุณหมอก็บอกว่าตับและไตไม่ทำงาน
ไม่ตอบสนองน้องมีอาการสมองบวม
แล้วคุณหมอดูแลอย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เอาจริงคุณหมอก็บอกกับคุณแม่แล้วแหละ

แต่แม่ก็บอกว่าหมออย่าเพิ่งถอดเครื่องช่วยหายใจได้ไหม
พยายามทุกวิถีทางแล้วก็อยากให้น้องกลับมา
คือหมอบอกว่าจริงคุณแม่คุณพ่อต้องตั้งใจ
เหมือนว่าทำใจตั้งแต่วันแรกแล้วนะฮะ
คือวันแรกคือวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม
ที่น้องอยู่ในรถตั้งแต่เจ็ดโมงกว่าถึงบ่ายโมงกว่า
แต่ว่าเมื่อวานนี้สองวันที่ผ่านมาอาการดีขึ้น
แต่พออาการดีขึ้นก็กลับอาการแย่ลงอีกแล้ว

คุณหมอก็บอกว่าทำใจอีกแล้วนะคุณพ่อคุณแม่
คุณแม่บอกแบบนี้บอกว่าอย่าถอดเครื่องช่วยหายใจ
อยากให้โอกาสน้องกองบินก่อน

เพราะว่าก็แม่แล้วก็ลูกอะนะ
คือคนเป็นแม่ใจแทบสลายค่ะพอรู้ข่าวแบบนี้

รถตู้ของทางศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์
วัดศรีมารามก็ไปรับเด็กที่บ้านต่าง

มีเด็กที่จะต้องขึ้นรถตู้คันนี้สิบเจ็ดคน
แล้วก็มีครูเวรนั่งมาในรถด้วยหนึ่งคน
ทีนี้ดูจุดดูตำแหน่งค่ะ
น้องกองบินนั่งแถวที่สองริมหน้าต่างขวามือสุด
พอรถมาถึงที่ศูนย์เด็กเรียบร้อยแล้ว
คุณครูก็ให้เด็กลงจากรถ
แล้วตอนนั้นคุณครูก็คิดว่า
เด็กน่าจะลงมาจากรถหมดแล้ว
เพราะว่าเขาก็จอดที่ด้านหน้าโรงเรียนข้างเสาทงถูกไหม
ก็ครูคิดว่าเด็กลงหมดเลยปิดประตูรถ

ว่ามีเด็กตกค้างอยู่ในรถหรือเปล่า
จนกระทั่งมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
คือตอนตอนหลังจากนั้นเนี่ยนะคะ
ก็มีการมีการเรียนการสอนตามปกติ
พอบ่ายโมงครึ่งทางด้านแม่ของน้องก็สอบถาม
ว่าเอ๊ะทำไมไม่เห็นลูกวิ่งเล่นกับเพื่อนในโรงเรียน
เพราะปกติในไลน์กลุ่มเขาก็จะมีการถ่ายรูป

ทีนี้พอเป็นแบบนั้นปุ๊บแม่ก็เลยสอบถามคุณครู
แล้วคุณครูก็ยังตกใจอยู่เลยว่าอ้าวคือน้องมาโรงเรียนด้วยเหรอ
จังหวะนั้นที่แม่บอกว่าก็แม่ส่งน้องขึ้นรถตู้เอง
คือคุณครูที่สอนบอกว่าน้องกองวินไม่ได้มาเรียนค่ะคุณแม่วันนี้
คุณแม่บอกไปสิคะเพราะคุณแม่เป็นคนส่งน้องเนี่ยตั้งแต่เช้าขึ้นรถ
ค่ะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นค่ะคุณครูรีบวิ่งไปที่รถตู้เลย
เพราะว่าจังหวะนั้นมันมีความคิดเดียวเลย
เอ้ยพอแม่บอกว่าส่งน้องกองบินมาเองแล้วเปิดประตูดูค่ะคุณผู้ชม
ก็เห็นน้องกองบินนั่งอยู่ในตำแหน่งเดิมเลย
คือแถวที่สองริมหน้าต่างขวามือสุด
แต่น้องอยู่ในสภาพนอนหมดสติอยู่ในรถนะคะ

เพราะว่าธรรมดาน้องกองบินจะนั่งหน้าเลยแหละ
แต่ว่าในวันเกิดเหตุอยู่คุณครูก็ส่งน้องไปนั่งแถวอื่น
ใช่ซึ่งคุณแม่ก็คือคุณแม่สุวพัฒน์ชัยธรรมอายุ ยี่สิบหก ปีเนี่ยนะคะ
ก็เล่า เหตุการณ์ให้ฟังว่าวัน นั้นเนี่ย คือวันนั้นหนู ไม่ว่าง
ส่งลูกขึ้นรถตู้ของศูนย์เด็กเล็กที่หน้าบ้าน

แล้วอย่างที่บอกค่ะทุกวันลูกชายนั่งข้างหน้าไง
แต่ว่าวันนั้นครูให้น้องไปนั่งข้างหลัง
แล้วหลังจากนั้นพอรถตู้ไปถึงที่โรงเรียน
ตอนเจ็ดโมงครึ่งช่วงบ่ายครูส่งภาพ
ภาพการเรียนเข้าไปในห้องไลน์กลุ่มผู้ปกครอง
แม่ก็เปิดดูทุกรูปเลย
แล้วก็สไลด์ไปเรื่อยซูมดูไปเรื่อย

หลังจากนั้นคุณครูก็ตอบกลับมานะคะ

ทีนี้แม่ก็เลยยืนยันว่าแม่เป็นคนส่งกองบินขึ้นรถด้วยตัวเอง

ถึงเห็นน้องนอนหมดสติอยู่
แปลว่ารวมเวลาทั้งหมดเนี่ยหกชั่วโมงที่น้องอยู่ในรถตู้
เอาฟังคุณแม่ของน้องกองบินหน่อยค่ะ

พอดีที่บ้านก็คือต้นไม้ล้มใส่บ้านนะคะ

แล้วก็พอบ่ายโมงครึ่งหนูว่าง
หนูก็เลยดูไลน์กลุ่มห้อง
พอดูลายกลุ่มห้องเสร็จก็คือมันไม่มีลูกหนูไงพี่
หนูก็เลยถามว่าลูกหนูไปไหน
คุณครูประจำชั้นก็บอกว่า

หนูก็เลยถามว่าหนูก็เลยส่งเครื่องหมายคำถามไป

หนูก็บอกว่าไปวันนี้หนูไปส่งเองกับมือ

ครูประจำชั้นก็กดวางสายแล้วก็หาเลย
พอหาครูประจำหนูก็ระหว่างหนูก็เลี้ยวไปหาลูกทันที ค่ะ
พอหนูไปหาก็คือระหว่างทางหนูก็โทรหาครูประจำชั้นตลอด
ครูประจำชั้นบอกว่าตอนนี้กองบินติดอยู่ในรถ
ไปเจอก็คือแบบ ลูกกำลังชักอะไรแบบนี้ค่ะ

บอกว่าตอนนี้น้องกองบินอยู่ในภาวะที่ทั้งตับไตแล้วก็สมองไม่ทำงาน
อยากให้คุณแม่อยากให้ครอบครัวทำใจ
แต่แม่ก็ขอร้องคุณหมอนะคุณหมอคะ
ไม่ว่ายังไงก็ตามอย่าเพิ่งถอดเครื่องช่วยหายใจนะ
อยากให้โอกาสกับน้องกองบินก่อนแล้วก็อยากให้ลูกกลับมา
ผู้เป็นแม่บอกว่าในวันที่ไปส่งน้องกองบินที่รถน่ะนะ

เหมือนกับการส่งลูกครั้งสุดท้ายเลย
แม่บอกแบบนี้ว่าจูบครั้งสุดท้าย
แต่ไม่นึกว่าจะเป็นการส่งครั้งสุดท้ายแบบนี้จริง
อย่าให้มีรถตู้ส่งเด็กแบบนี้อีกเลยคุณแม่บอก

รถสองแถวส่งเด็กพอจะได้เห็นว่ามีเด็กค้างอยู่ในรถหรือเปล่า
ขณะที่พ่อของน้องกองบินนะครับก็คือนายธวัชชัยยอดมณี
พ่อตอนนี้ได้เข้าแจ้งความไว้เป็นหลักฐาน
กับทางด้านของตำรวจสพพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วนะฮะ
โดยมีคู่กรณีที่ถูกแจ้งความก็คือนางสุนิสาผูกพาณิชย์
ซึ่งเป็นรักษาการหัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดศรีมาราม
โดยนางสุนิสาเขาก็เปิดเผยบอกว่าได้มอบเงินช่วยเหลือครอบครัว
น้องกองบินในเบื้องต้นแล้วนะครับ
ซึ่งนางสุนิสาเขาก็ยอมรับนะว่าจริงแล้วในวันเกิดเหตุ
เขาทำหน้าที่นอกจากเป็นหัวหน้าศูนย์อบรมเด็กแล้วนะ
ยังทำหน้าที่ขับรถด้วย ต้องเป็นคนขับรถเองนะฮะ
เช้าวันเกิดเหตุก็ตระเวนรับนักเรียนอย่างที่คุณอริยาเล่าแหละรับสิบเจ็ดคน
แล้วก็ปกติจะมีครูเวรนั่งไปด้วย
โดยรถตู้ดังกล่าวมีที่นั่งจำนวนสี่แถว
ส่วนน้องกองบินนั่งแถวที่สองริมหน้าต่างซ้ายมือ
เมื่อถึงศูนย์เด็กเล็กก็ขับเข้าจอดหน้าโรงเรียนข้างเสาทง

รับว่าตอนแรกคิดว่านักเรียนลงจากรถหมดแล้ว
ครูเวรก็เลยปิดประตูรถ
แล้วก็ยอมรับว่าไม่ได้ตรวจสอบให้ดี
ว่ามีนักเรียนติดอยู่ในรถตู้หรือไม่
จนกระทั่งมันเกิดเหตุการณ์ที่คุณแม่ก็ถามถ่าย
เข้ามาในไลน์ว่าน้องกองบินหายไปไหน
ทางครูสุนิสาก็ช่วยกันหาทั้งโรงเรียนแต่ไม่พบ
สุดท้ายเอกใจไปเปิดดูรถตู้
ปรากฏกองบินอยู่บนรถตู้จริงด้วยนะ
แล้วก็มอบเงินให้กับผู้ปกครองของน้องกองบินในเบื้องต้นไป
หนึ่งหมื่นบาทนะครับใช่ค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะ
เขาก็ต้องแจ้งกรณีที่เข้าข่ายกระทำการโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส
แล้วนี่คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาหน้าจอนะ
ว่าจริงถ้าเกิดว่าเป็นรถตู้ที่รับเด็กนักเรียน
อาจจะต้องเปลี่ยนเบาะหรือเปล่าให้มันเตี้ยลงไหม
ระยะการมองเนี่ยมันจะได้มองเห็นเพราะว่าจุดของน้อง
บางทีเบาะตัวแถวหน้ามันอาจจะบัง
คือสรุปน้องเขานั่งข้างในรถตู้ขวามือสุดนะคุณผู้ชม
เพราะว่าถ้าเกิดฝั่งซ้ายเนี่ยคือจะมองเห็นอยู่แล้วเพราะมันอยู่ริมประตู
แต่บางทีต้องนับดีเพราะบางทีเด็กไม่ได้นั่งนะ
เด็กบางคนมุดไปนอนอยู่ข้างใต้ก็มีที่เกิดเหตุนะนะ
เคยเกิดเหตุเด็กมุดลงไปนอนใต้เบาะนะฮะ
ต้องฝากคนที่รับผิดชอบโดยเฉพาะคุณครูครูเวรนับให้ดี